เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะมีความรู้สึกหิวเหมือนกับพวกเราทั้งสองคน
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเราจะพาคุณผู้ชมไปหาของกินอร่อย
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยขอพาไปหาของกินที่เป็นของหวาน

ขนมถ้วยเนี่ยถ้าอร่อยมากผมทานกินกินหมดทั้งถ้วยเลยนะจะบอกให้

เคี้ยวกรอบเลย
โอ้โหไม่สงสารคนทำเลย
ขนมถ้วยเนี่ยด้านล่างก็จะเป็นหวานใบเตย
ด้านบนนี้จะเป็นกะทิเค็ม
แต่ว่าขนมถ้วยที่ฉันจะพาไปทานไม่ใช่ขนมถ้วยธรรมดา
เพราะมันคือขนมถ้วยหน้าทุเรียน
โอ้โหเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเจอขนมถ้วยหน้าทุเรียนครับ
งั้นก็เจอซะคราวนี้นะคะ
ไปกันที่บ้านเลขที่ ยี่สิบสาม หมู่ สาม ตำบลบ้านตึก อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย
บ้านหลังนี้เนี่ยมีแต่ความอร่อย
บอกได้เลยคำเดียวบ้านหลังนี้มีแต่ความอร่อย
เพราะว่าคุณป้าเจ้าของบ้านเนี่ยเขามีฝีมือในการทำขนมถ้วย
ที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาเรียกกันว่าขั้นเทพ

และขนมถ้วยของป้าเขาเนี่ยโด่งดังไปทั่วหมู่บ้านเลย
เพราะว่าขนมถ้วยของเขาเนี่ยเนื้อเนียนนุ่ม
รสชาติเนี่ยหวานกำลังดีเค็มนิดมันหน่อยหอมกลิ่นใบเตย
และที่สำคัญด้านบนคุณเห็นแล้วใช่ไหม
หน้าของขนมถ้วยที่เนี่ยแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร
เพราะมันคือขนมถ้วยหน้าทุเรียน
ใครได้มาลิ้มลองเป็นติดอกติดใจใหม่กลับบ้านกลับช่องกันทุกราย

ถูกต้องแล้วอร่อยสักขนาดที่ว่า
มียอดสั่งทำเข้ามาทางโซเชียลเยอะมาก
ทำกันแทบไม่ทันเลยคุณ
คุณป้าวงเดือนระวังภัยเจ้าของสูตรค่ะ
คุณป้าบอกว่าตัวเขาเนี่ยนะทำขนมถ้วยขายเป็นอาชีพ

ลับความอร่อยของคุณป้าวงเดือนก็คือทำสด
สดซึ้งต่อซึ้ง

วิธีทำจะใช้ข้าวเจ้าพันชัยนาธค่ะ
แช่น้ำทิ้งไว้แช่ข้ามวันเลยนะ
พอถึงเวลาประมาณเที่ยงของอีกวันหนึ่ง
ก็จะโม่แป้งด้วยวิธีแบบดั้งเดิม

โม่มือโม่หินเอาง่าย
โม่หินโม่ไป

แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็จะผสมผสมกับน้ำตาลปี๊บ
เนื้อแป้งมันจะมีความนุ่ม
หอมกลิ่นใบเตยหวานนิด
ส่วนหน้าขนมแน่นอนแหละว่าจะใช้กะทิคันสดค่ะ
คันด้วยการขูดมะพร้าวด้วยกระต่ายแบบโบราณอะคุณ
ออกมาเป็นมะพร้าวแบบนี้นะคะ

รสชาติของกะทิมันมีความปลาแร่มเค็มนิดนึง
น้องใบตองพอเปิดซึ้งออกมาแล้วโอ้โห
ควันขโมงโฉงเฉงหอมฉุยเลยแหละ
และอย่างที่บอกไปว่านอกจากหน้ากะทิธรรมดา
แล้วเขาเติมเนื้อทุเรียนหมอนทองเทวดาเข้าไปด้วย

ก็จะได้เป็นขนมถ้วยหน้าทุเรียนแสนอร่อยแบบนี้

ว่าในขนมถ้วยมีเนื้อทุเรียนด้วย
อยากลองกินดูเนอะ น่าลองเหมือนกันนะคุณนะ
ปกติเนี่ยป้าวงเดือนเขาจะทำหน้าขนมถ้วยแบบธรรมดานะคะ
แต่ว่าในช่วงหน้าทุเรียนแบบนี้
ก็เลยมีเมนูพิเศษที่เป็นขนมถ้วยหน้าทุเรียนเพิ่มเข้ามา
ราคาขายขนมถ้วยหน้าทุเรียนเนี่ยจะขายอยู่ที่สามถ้วยสิบบาท
ส่วนธรรมดาเนี่ยจะขายอยู่ที่ถ้วยละสองบาทนะคะ

ใครอยากจะไปลิ้มลองความอร่อยเอาไปกันได้เลย
ป้าวงเดือนเนี่ยขายอยู่ที่ซอยหกก่อนถึงศาลหลักเมืองตำบลบ้านตึก
ตั้งแต่บ่ายสามไปจนถึงเที่ยงคืน
ขายจนมีฉายาว่า ขนมถ้วยเที่ยงคืนป้าเดือน ว่า
นี่ขนมถ้วยเที่ยงคืนป้าเดือนบ้านปลายนา
อยากจะสอบถามโทรไปเลยหมายเลขโทรศัพท์นะคะขึ้นให้แล้ว
และที่สำคัญคุณเห็นไหมเวลาขายเขาทำยังไง
เขาห่อใบตอง ถูกต้อง
เขาขายห่อใบตองไม่ได้ใส่กล่องโฟม
แบบห่อใบตองอย่างนี้หายากเลยนะ
ในยุคปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่เขาจะใส่กล่องโฟมมาใช่ไหม
คือปกติเวลาเราทานขนมถ้วยมันก็จะต้องแคะออกจากถ้วย
เพราะถ้วยเขาต้องไปใช้ต่ออย่างทานทั้งถ้วยแบบคุณชนะไม่ได้
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องตักใส่กล่อง
เพื่อที่จะให้มันอยู่ในรูปทรงไม่เละ
แต่ว่าในสมัยโบราณที่มันไม่มีกล่องพลาสติกหรือกล่องโฟม
เขาก็ห่อใบตองแบบนี้มันยังไม่เละเลยอะเนี่ยคุณดูอะ
ไปลองทานกันดูนะผมย้ำแล้ว
หมายเลขโทรศัพท์เมื่อกี้ขึ้นให้แล้วนะครับลองโทรกันไปก็ได้นะครับ
ต้องบอกว่าจริงนะมันจะหอมทั้งใบเตยและหอมทั้งใบตอง
เวลาห่อเวลาทานลองลอง